คุณผู้ชมคะยังตามให้ต่อเรื่องของหมอปลอม
ที่ใช้เอกสารปลอมไปสมัครเป็นคุณหมอ
แล้วก็ในคลินิกของคุณพิมพ์ริพายเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มมีผู้เสียหายทยอยออกมาแจ้งความ
เฉพาะที่เราเล่าไปเมื่อวานจะมีอยู่สองกรณีได้
กรณีแรกก็คือฉีดโบท็อกซ์แล้วคิ้วมันยกไม่เท่ากัน
อีกกรณีหนึ่งก็คือฉีดฟิลเลอร์ที่ปากแล้วปากมันบวม
คราวนี้มีอีกค่ะฉีดฟิลเลอร์เข้าที่หน้า
แล้วมันกลายเป็นว่าเป็นก้อนอะแล้วมันไม่สลายเลย
คือเป็นก้อนบวมปูดออกมาเลยนะคะ
ขอเรียกเธอว่าคุณโฟเป็นนามสมมุตินะคะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยโดนเขาแล้วกับหมอปลอม

บอกว่าหกธันวาคมจองโปรโมชั่นเอาไว้
เป็นลักษณะของการฉีดฟิลเลอร์ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
และโบท็อกซ์ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท
พอไปถึงเจอหมอปลอมนางสาวอลินดา

พอรู้ข่าวว่าเธอเจอเข้ากับหมอปลอมเนี่ยนะ
เธอเริ่มสังเกตแล้วว่าที่เธอไปฉีดมามันเป็นยังไง

บอกว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตอนไปฉีดเนี่ย
ทั้งโบท็อกซ์ทั้งฟิลเลอร์มันอยู่ในหลอดฉีดยาเรียบร้อยแล้ว

ยี่ห้อนี้นะของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ

แต่อันนี้ตัวยามันอยู่ในหลอดเรียบร้อยแล้วอะ

และไม่ยอมทำความสะอาดใบหน้าเธอก่อนก่อนจะฉีด

นอกจากนี้ค่ะเธอบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยเธอจะกังวลเรื่องของหางคิ้ว

ก็เติมฟิลเลอร์ตรงนั้น ผ่านมาสองสัปดาห์
อ้าวไอ้ก้อนที่มันฉีดเข้าไปอะ
จริงมันต้องสลายมันต้องเนียนกลืนไปกับผิวใช่ไหมคะ

แต่มันเป็นก้อนกลมไม่ยอมกลืนไปกับผิวเลย
แล้วมันแข็งด้วยนี่ค่ะเป็นแบบนี้

อยากจะเติมฟิลเลอร์ให้มันดูแบบเนียนกลมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่กลายเป็นว่ามันไม่เนียนไปกับผิว

แอดมินบอกว่าเดี๋ยวคืนเงินค่าบริการทั้งหมดเลย
วกกับเงินเยียวยาอีก ห้าพัน บาท
เธอบอกว่ามันไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะว่าลูกค้าอย่างเธอกลายเป็นว่าต้องตกอยู่ในความเสี่ยง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบกังวลยาที่เตรียมไว้ทำไมเราไม่เห็นนะคะ
ปกติเราฉีดเราจะต้องเห็นยายี่ห้อค่ะ
ที่เราไปฉีดเขาก็จะให้เราดูว่ายี่ห้ออะไร

แล้วเขาบอกว่ามันจะหายเป็นก้อนประมาณสองสัปดาห์
ตอนนี้ก็สิบห้าวันสิบหกวันแล้ว
รู้สึกว่ามันยังเป็นเป็นก้อนอยู่เหมือนกันนะคะ
รู้สึกกังวลเพราะว่าเห็นข่าวด้วยว่าเป็นหมอปลอมด้วย
ก็กังวลเรื่องใบหน้าเหมือนกัน
นี่นะคะขอต่อเนื่องที่เป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องกับคุณพิมพ์ริพายอีกนิดนึง
ที่มีลูกค้าค่ะร้องเรียนผ่านไปทางเพจ
บอกว่าไปซื้อของออนไลน์จากคุณพิมรี่พายนะแล้วก็ไม่ได้รับสินค้า
ครับ คือตอนนี้มีกลุ่มผู้เสียหายเขาตั้งกลุ่มไลน์เข้ามาเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าสั่งซื้อของไปแล้วไม่ได้รับของ
แต่คุณพิมริพายังมีการสดขายของอย่างต่อเนื่องเลย
ลูกค้าบางคนเขาบอกว่ารอจนไม่อยากได้ของแล้วอะขอเงินคืนได้ไหม
นี่นะคะบางคนถึงขั้นเตรียมจะแจ้งความ
คือกลุ่มไลน์ที่ลูกค้าของคุณพิมพ์ริพายรวมตัวกันเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบแล้วว่ามีอยู่จริง
จะมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือลูกค้าทั่วไปที่สั่งสินค้า
หรือได้รับของไม่ครบตามที่สั่งซื้อ ครับ
ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือลูกค้าจากกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
บางคนบอกว่าได้ของไม่มีคุณภาพราคาไม่เห็นถึงหมื่นเลย
บางคนซื้อกล่องสุ่มแล้วไม่ได้รับของก็มี
กลุ่มนี้จะมีลูกค้า สองพันห้าร้อย คนที่มารวมตัวกันนะคะ
เขาเรียกร้องให้แอดมินออกมารับผิดชอบหน่อย
ลูกค้าบางคนสั่งซื้อของไปห้าธันวาคมจนวันนี้ยังไม่ได้รับของเลย
แต่ลูกค้าโอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว
บางคนบอกว่าได้รับของนั่นแหละพอเปิดดูของมันใกล้หมดอายุ

แต่กลายเป็นว่าแฟนคลับของคุณพิมพ์ริพายก็ไปคอมเมนต์ด่าเขา
ทีมข่าวไปถามลูกค้ารายหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็ซื้อกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ปรากฏว่า สินค้า ที่ได้มันไม่มี คุณภาพ เลยอ่าในwording ผมนี่เข้าไปทรงไหลท่านเหรอ
ลิปสติกบางชิ้นผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด กำลังจะหมดอายุ ปี สองพัน

แล้วผลิตภัณฑ์บางตัวมันชำรุดเสียหายด้วยอะค่ะ
ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วด้วย หมดอายุปีสองพันยี่สิบ
สภาพของมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
คือจริงมูลค่ามันถ้าดูตามราคาในช็อปอย่างนี้ค่ะคือมันแพงแหละ
มันขวดละเจ็ดพันกว่าบาทเนาะแต่ว่าสภาพกล่องมันก็คือเยินมากอะ
แล้วก็ฝาแบบเป็นรอยเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วแม่เราก็ดูไม่เป็นหรอกคนแก่เนอะเขาก็เอฟไปเรื่อยของเขาก็เลย
ก็เลยแบบถ่ายส่งเรื่องไปในเพจนั่นแหละว่า
แบบแล้วทีนี้ก็เห็นข้างบนบนก็เห็นคนเจอปัญหาอย่างนี้เยอะค่ะ
แบบบางคนได้ของหมดอายุเลยก็มี
ทีนี้ค่ะพอเป็นประเด็นเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปที่ลูกค้าหลายราย
ก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าทางแอดมินของคุณพิมพ์ริพาย
กำลังเร่งติดต่อลูกค้ากลุ่มนี้เพื่อรับผิดชอบนะคะ
แล้วก็จะมีการคืนเงินจะมีการเร่งส่งของให้ถึงมือลูกค้าค่ะ